ไปดูเหตุการณ์โจรกลับใจที่ชนบุรีกันหน่อยนะคะ

โดนโจรมาขโมยต้นกระบองเพชร
ตั้งแต่สิบสองกรกฎาและประกาศขีดเส้นตายเลย
บอกว่าภายในเจ็ดวันถ้าไม่เอามาคืน

จะไปแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ

นี่ค่ะเอากลับมาคืน
นี่เป็นที่มาของโจรกลับใจ

เอาต้นกระบองเพชรที่ขโมยไป

ภาพจับได้ชัดเจนเลยนะคะ
นี่ไม่แน่ใจว่าจิตสำนึก
หรือว่ากลัวความผิดนะที่กลับมาคืนแบบนี้ค่ะ
นี่คือบริเวณหน้าร้านอาหารนายกบเป็ดย่างฮ่องกงนะคะ
ริมถนนอ่างศิลาสุขุมวิทย์ของตัวเมืองชนบุรีค่ะ
แล้วสุดท้ายก็หายไปอย่างรวดเร็วเลย

เจ้าของร้านก็จะดีใจเป็นพิเศษ

แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอยากฝากเตือนว่าอย่าทำอีก
เพราะการลักทรัพย์เป็นความผิดเป็นอาญา
ถึงขั้นติดคุกติดตาราง
ฟังเสียงคำเตือนจากเจ้าของร้านหน่อยค่ะ
ดีใจครับที่เอามาคืนครับผม เพราะว่ามันก็เป็นคู่ก็มันจะหัวเท่าๆกันแล้วมันเป็นคู่มาตั้งแต่เปิดทำทำร้าน
มาครับผมก็ถ้าไม่มีอะไรมาหาผมได้เลยครับก็ผมผมอันนี้ให้ให้อยู่แล้วครับถ้าไม่มีอะไรมาแจ้ง
ทางร้านได้เลยครับทางร้านเราถ้าคนไหนไม่มีจริงเราก็ให้ฟรีเราไม่ได้เก็บตังค์ครับผม เนี่ยเฮียใจดีจะตายมีอะไรก็ไปพูดไปขอแก
เออขอกันตรงอย่ามาขโมยแบบนี้ไม่ดีนะคะ
คือต้นกระบองเพชรเนี่ยเขาปลูกไว้สองต้น
เขาเป็นคู่กันหน้าร้านตรงนี้

อยากให้เอามาคืนสุดท้ายคืนแล้วนะคะ

อันนี้ตอนมาเอา อันนี้ตอนมาเอา

พวกโจรแบบนี้เขาจะเอาต้นไม้ไปทำอะไร
ไปไปด้วยความรักส่วนตัวชอบส่วนตัวเอาไปเก็บไว้ที่บ้าน

ชอบแล้วก็ขาดสติไปหน่อยว่าอยากได้จะมาเอาเลย